คุณผู้ชมคะเจ้าของธุรกิจรีสอร์ทได้ทำประติมากรรมทรายพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงงาน เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่จังหวัดชุมพรค่ะ
ประติมากรรมทรายพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชขนาดความสูง สองร้อยเก้าสิบเก้า เซนติเมตร กว้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เซนติเมตร โดดเด่นอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารสำนักงานของนายสุรินทร์เหล่าภัทรเกษม เจ้าของธุรกิจที่พัก ชื่อตามสบายรีสอร์ท ถนนชุมพรระนอง ตำบลวังใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ติมากรรมทรายนี้นะคะ นายสุรินทร์รังสรรค์ขึ้นอย่างพิถีพิถัน เพื่อจารึกความทรงจำที่ได้เกิดใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระองค์ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากค่ะ

ศาสตร์หลังจากที่พระองค์ท่าน ทรงพระเนตรพระกันไม่ทราบว่าพระองค์ท่านมองเห็นได้อย่างไรทั้งทั้งที่ไม่มีใครมองเห็นนะครับ พระองค์ท่านมองเห็น ว่าจะต้องทำเส้นทางใบพัดน้ำ เพื่อไม่ให้น้ำเข้าเมืองชุมพรน้ำก็เลยไม่ท่วม นายสุรินทร์กล่าวอีกนะคะว่าสำหรับจังหวัดชุมพรโดยเฉพาะเขตเมืองชุมพรไม่เคยเกิดเหตุน้ำท่วมมานานกว่า สิบแปด ปีแล้วค่ะ